รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
แขกรับเชิญของเราวันนี้คุณคิดดูว่าเป็นนางงาม

เวลาไปดูหมอดูหมอดูบอกว่า ต้องมีผัวเจ็ดคน

ถูกต้องมีผัวเจ็ดคนตอนนี้ผ่านไปแล้วแค่สาม
ผัว คนล่าสุด เป็นเจ้าที่

คุณคิดดูแล้วกันว่าสวยขนาดที่เจ้าที่ยังหลง
ก็ต้องสวยมากนะถ้าไม่งั้นจะเป็นไปได้ยังไงว่า
ผู้หญิงคนนี้ต้องมีเสน่ห์ถึงขั้นที่ดึงดูดผีได้

ผมอยากจะเห็นภรรยาเจ้าที่เหลือเกิน
ขอต้อนรับคุณแหม่มธิดาช้าง
ไม่เชื่ออย่าลบ
สวัสดีครับเชิญครับ ระวังตกจากไปฉากเราจะหักไว้นะฮะ

ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว พอเอ่อ มีคลอดลูกอะค่ะ ตอนอายุ
สิบเจ็ดสิบแปด พอสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยก็ปกติเป็นคนที่นอนเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อผ้านอน อืม

พอแต่ก่อนจะเป็นคนผอม
แล้วก็ตั้งแต่ไหนมาเลยจะไม่เคยใส่เสื้อผ้านอน
แต่พอมีลูกแล้วเนี่ยคลอดลูกแล้วก็จะนุ่งกระจมอกนอน
นุ่งกระจมอกนอนเพื่อเวลาที่ ให้นมลูกจะได้ให้ง่าย
แล้วก็สามีเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
พอหลังจากที่ให้นมลูก

แต่ถ้าเกิดคืนไหนที่ โดนปั่มปั๊มเนี่ย

ช่วงนั้นอายุบอกว่าปั๊มปั๊มนั่นคือผี

ครั้งแรกที่ผีมีอะไรกับคุณอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบ สิบแปดปีได้

หมายถึงคุณมีลูกแล้วผีถึงจะมามีอะไรกับคุณ

คือเวลาที่เรานอนเนี่ย
คือ ตื่นเช้ามาเนี่ย

แล้วก็มันจะหลุดลุ้ย

จะเจ็บทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยค่ะ

ตื่นอีกทีเช้านมเนมไม่ต้องตื่นเลย

ก็จะโดนเรื่อยแบบนี้เป็นแบบนี้เรื่อย

ก็บางทีก็ปรึกษาเพื่อนบ้าง

เนี่ยเมื่อคืนไปมีอะไรกับผี
ฉันคงจะต้องบอกว่ากินยาระงับประสาท

แล้วเขาบอกบ้าเหรออะไรคิดเองหรือเปล่า

ฉันจริงมันเกิดขึ้นกับฉันจริง

เออมันไม่น่าเป็นไปได้

พี่หนุ่มหนูเป็นคนที่กลัวผีมาก

ต้องปลุกให้พ่อไปนั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ

เอาวะสามีก็เป็นเจ้าที่นี่เลยกลัวทำไม

ใช่ยี่สิบกว่าปีก็เริ่มมั่นใจ

ทีนี้วันนั้นคุยกันว่าเออไม่ไปแล้ว
คืนนั้นไม่ไปแล้วเดี๋ยวเรานอนกันดีกว่า
พอตื่นเช้ามาปุ๊บเพื่อนก็เล่าให้ฟังเลย
อ้วนฉันน่ะทั้งปลุกทั้งถีบทั้งเตะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอฉันตะโกนไม่ได้ยิน

เมื่อคืนเนี่ยนะมีผู้ชายนะตัวดำเนี่ย

ตัวใหญ่ดำแล้วก็ใส่หมวกปีก
เหมือนแบบเป็นคนที่แต่งตัวเท่มากสมัยโบราณ

แล้วก็กำลังจะเลิกเสื้อฉันขึ้น
แต่ฉันก็เหลือกดูเสื้อฉันก็ไม่ได้เลิก
แต่ว่าลักษณะที่ฉันความรู้สึกที่ของฉันเนี่ย
หลังเลิกขึ้นเลย
ฉันก็โอ๊ยท่องใหญ่เลยสารพัดจะท่องเลย
ฉันบอกว่าโอ๊ยรางวัลที่หนึ่งฉันก็ไม่เอา
เพื่อนก็บอกว่าแล้วก็แฟนฉันเนี่ยมาตอนคืน
ซึ่งรถเราเนี่ยจอดอยู่ในโรงรถทั้งคู่
คือรถรถแหม่มแล้วก็รถเพื่อนจอดอยู่ทั้งคู่เลย
แต่ว่าแฟนไม่เห็นเลยคิดว่าไปเที่ยวกันแล้ว

ทั้งที่รถเราจอดคู่กันเลยเราไม่ได้ออกไปไหน

เพื่อนคนนั้นก็หวาดกลัวแต่ถามว่ามานอนอีกไหม
เขาก็มานอนปกติแต่ว่าก็กลัวก็เล่าให้ฟัง

คือท่องสวดมนต์เขาก็ไปเอง ใช่เขาก็

เราก็เลยปรึกษากันว่าลองไหม
เราไปหาคนที่เขาปฏิบัติธรรมที่เขามียานมีอะไรทางนี้

คนที่ที่ทรงเขาก็เลยพูดบอกว่าเขาบอกว่า
เจ้าที่ชอบสมสู่นะเนี่ย

แล้วก็เจ้าที่รักแล้วก็เมตตานะเนี่ย

เจ้าที่รวยนะเนี่ยทำดีรวยเลย
แต่ทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเรื่องนี้นี่คุณเก็บไว้เป็นความลับ
คือด้วยความที่คุณไม่อยากให้คนที่บ้านรู้
แต่มันก็ต้องความลับมันแตกอะเนอะ
คือลูกสาวคุณพาเพื่อนไปนอนที่บ้าน

แม่ก็ไม่เคยเล่าเล่าแต่แฟนฟังอย่างเดียว
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยไม่กล้าเล่าเพราะว่ากลัวลูกกลัว

ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยค่ะ
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ใช่พอแล้วทีนี้ลูกวันหนึ่งลูกก็มาเล่าให้ฟังว่า
แม่แม่อุ้มมานอนบ้านลูก
โดนผีอำผีขึ้นค่อมเลยเป็นเงาดำดำ

ก็ไม่ได้โดนแค่สองแล้วนี่ เพิ่มมาเป็นสามคนแล้ว อืม
แล้วเพื่อนของลูกถูก ถูกล่วงละเมิดไหม?
ไม่โดนนางก็ท่องนางก็สวดมนต์

ใช่ก็เลยเล่าเลย ลูกก็ฟังแล้วก็เฉย
แต่นางคงไปคุยกับเพื่อนนางอะค่ะ
แต่สุดท้ายผีเริ่มเบื่อคุณ
คุณหนุ่มผีเริ่มเบื่อ

เป้าหมายต่อไปคือ

ใช่ค่ะสร้างบ้านสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างหลัง
แล้วก็เพื่อนก็จะมานอนเป็นประจำที่บ้านหลังนี้

ค่ะเป็นในพื้นที่เดียวกันมีบ้านสองหลัง
ทีนี้ปกติเนี่ยเพื่อนจะมาบ้านบ่อยมาก
เหมือนเจ้าที่เลือกอะค่ะเลือกคนด้วย
เพื่อนผู้หญิงคนอื่นมาไม่มีไม่เคยเกิดอะไรเลย

เมื่อคืนนะฉันโดนผีอำ

ถึงได้ไป ตกเป็นภรรยาของเจ้าที่

ก็ไปนอนไปนอนบ้านแหม่มค่ะ

มีคนอะมานอนกับเราด้วย

มากระทำกับเราอย่างนี้ค่ะ

เมื่อเมื่อเร็วนี้เองก็โดนค่ะ

แต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนหมดแรงอะค่ะ

เหมือนแบบเราไม่มีแรงแล้ว

คุณก็คือเมียเจ้าที่อีกหนึ่งคน

ก็ที่โดนโดนสองรอบค่ะ

เราเคยเห็นรูปลักษณะหรือทั้งหมด
มันเป็นจินตนาการหรือความฝันของเรา
มันเป็นความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ว่า

ผู้ชายที่มีอะไรกับเราอะ

ความรู้สึกเหมือนมีได้แตะเนื้อต้องตัวผู้ชายอย่างนี้ไหม

แล้ว
แล้วก็จะมีเจ้าที่จะ
ไม่ใช่เจ้าที่คือหนูจะชอบฝันนะคะ
ฝันว่าอยากกินผัดหมี่
เหมือนว่ามีผัดหมี่อยู่ตั้งหน้าใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาใส่ปากได้
หิวน้ำก็ก็กินไม่ได้อย่างนี้ค่ะในความฝัน

เขาจะมา ผ่านทางคุณ ใช่

แล้วเราก็ตื่นเช้ามาเราก็จะบอกแหม่มว่า
แหม่ม ฉันฝันแบบนี้นะ

ฝันว่าท่านอยากกินผัดหมี่

แต่เราไม่สามารถตักใส่ปากได้
หิวน้ำก็ไม่สามารถที่จะยกดื่มได้ค่ะ

พอตื่นขึ้นมาก็เลยต้องเอาผัดหมี่เนี่ย

แม่หนูฝันแบบนี้นะคะอะไรอย่างนี้
ก็จะจะทำบุญด้วยการใส่บาตร
คุณกลายเป็นเมียหลวง

ผัวเจ้าที่เราไปเป็นผัวคนอื่น
ไม่เคยถูกหวยอีกเลย

ก็เคยคุยกันถ้าพระท่านบอกให้ลองปฏิบัติธรรมดู

ลองปฏิบัติธรรมแล้วก็ใส่บาตรกรวดน้ำให้ท่านเลย

เสียดายไง เออดูเสียดาย

ในที่สุดพวกคุณก็ไปหาว่าสารเจ้าที่มีจริงไหม

มีคนทักบ่อยมากว่าทำไมไม่ตั้งศาลไม่ตั้งศาล

แต่ว่าก็เลยบอกแม่ว่าลองตั้งดีกว่าแม่

ก็เลยตั้งศาลพระภูมิค่ะ
สองที่กับสารสารตายายดู

แต่จริงแล้วก็คือเหมือนกับคุณตั้งศาลไปงั้นแหละ

พอจะรู้อยู่แล้วว่าจุดประจำของเจ้าที่ตนนี้ อยู่ตรงไหน
เริ่มแรกเนี่ยแม่เป็นคนบอกเลย
แม่บอกว่าแม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ้าที่เนี่ย
อยู่ตรงเรือนเพาะชำที่บ้าน
แม่ก็จะนั่งปอกผลไม้อยู่ที่นั่น

ฝนปอกผลไม้ที่บ้านก็จะหลุดมือค่ะ
แต่ว่าผักอย่างอื่นไม่เคยหลุดมือเลย

แม่มีความรู้สึกว่าเจ้าที่ชอบทานผลไม้
เวลาที่ลูกเต้าจะไปสอบหลานจะไปสอบ
แม่จะจุดทูบไหว้ตรงกอไผ่ที่บ้าน

มีเด็กมาหาแม่เขาอุ้มเด็กน้อยมา
เดินเข้าเรือนประชามปุ๊บร้องไห้ใหญ่เลย

เข้ามาลายายใหม่ร้องไห้อีก

ตัวแม่คุณเองเคยโดนประสบการณ์แบบนี้ไหม

แต่แม่จะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของแม่
บอกว่าเจ้าที่น่าจะชอบผลไม้มาก

แม้เข้าบ้านมาก็ต้องออกไป
เหมือนมีคนอยู่บ้านอยู่ตลอดเวลา

เขาคงเห็นเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอย่างนี้ค่ะ

แต่ก่อนเปิดร้านแหน่มเนืองอยู่ที่บ้าน

จัดงานปาร์ตี้วันเกิดนี้ก็ไม่ชอบ

ขายของนี่ขายไม่ดีเลย

รวยเอารวยเอา จริงเหรอ อย่าทำธุรกิจตรงที่เขาไม่ชอบ ไม่ชอบชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่แบบสงบสงบ คุณเชื่อไหมเขาบอกเจ้าที่เนี่ยเวลาเราจะทำบ้าน
เลยปลาไหลตัวเท่านี้พี่หนุ่มใหญ่มาก ย่างปลาไหลกินแม้ คน งานช่าง พี่หนุ่มตกหลังคาเจ็ดคนรวดเลยที่กินปลาไหล โครมลงเลย ปลาไหลมันอยู่ในบ้านไงคะ ว้าย ช่าง ใคร เออ แล้วปลาไหลมันมาได้ยังไงอะ เอามาย่างกินทั้งนั้น
ใช่ โอ้โหหนูนี่ใจหายเลย
หนุ่มทุกวันนี้สัตว์ที่บ้านหนูเยอะมาก

นะคะ นี่เลยค่ะศาลพระภูมิศาลพระภูมินี่ไม่ใช่ว่ามีอยู่นานนะคะ
เพราะว่าบ้านเนี่ยสร้างมานานมากแล้ว

ตรงกอไผ่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตรงนี้

เวลาจุดธูปอธิษฐานก็มาตรงนี้แหละค่ะ
มีความรู้สึกว่าตรงนี้คือ
คือเหมือนเหมือนก็มีสิ่งที่เราเคารพนับถือ
ที่คุ้มครองเราอยู่ในครอบครัวเป็นสุขอย่างนี้นะ

ทุกครั้งที่ที่ทำที่ปอกผลไม้
ถ้าเป็นผักเป็นเราทำกับข้าวก็มันก็ไม่เคยหล่นสักครั้ง
คิดว่าเจ้าที่น่าจะชอบ
ขอให้เจ้าที่คุ้มครองครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็จะเป็นเสาสองต้นนี้นะคะ
ซึ่งเป็นเสาบ้านสมัยปู่กับย่า
แล้วก็ย้ายลื้อแล้วก็ย้ายมาโคราช
แล้วก็เอามาทำเป็นเทอร์เลสเพราะคนชอบไม้เก่าๆ

เสาสองต้นนี้แล้วก็เพื่อเป็นบันไดขึ้น
บน terrace แล้วพี่เนี่ยเดินลงมาล้มบ่อยมาก
ล้มแบบล้มไม่มีสาเหตุเลยล้มเนี่ย เหมือนมีคนผลักเลย
แล้วก็มีเพื่อนเห็นเพื่อนก็พูดว่าอ้วนอ้วนอ้วนเหมือนลอยเลย
ตัวลอยไปเลยแล้วก็เจ็บขาแบบต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอยู่
อยู่แบบต้องพันขาต้องกายภาพอยู่หลายวันเลยแหละ
เพื่อนพี่ชื่อนิวมา นางก็บอกว่าใครเขาเคยเอาเสาบ้านมาเป็นบันได
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสาบ้านเนี่ยเป็นเสาเอกหรือเสาอะไร
เขาบอกเออเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายเลยนะรีบเลื่อนเลย

ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเดินลงทางนี้อีกเลย
เดินลงทางอื่นแล้วก็ไม่ล้ม
มันมีตำนานคือเสาบ้านปู่กับย่าพี่เนี่ย
ลื้อวันนี้พรุ่งนี้เตรียมจะขนมาโคราช
ระหว่างที่กลางคืนเนี่ย มีคนมาขโมยเสา
รุ่งเช้ามาแบกเสาเมื่อคืน
ปู่กับย่าตามไปเอาเสาเลย
เราไปถึงบ้านของเขาพี่หนุ่มเอ้ย

มีคลื่นแทรกแบบคลื่นมาจากไหนไม่รู้แทรก

ทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวพี่
คลื่นแทรกไม่ได้ยินเสียงเลย

เธอเองเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับผี

เอาง่ายภาษาชาวบ้านคือได้ผัวเป็นเจ้าที่แหละ

ไม่รู้รถไฟพังหรือเธอพัง

คุณเองเนี่ยเวลาของหายเนี่ยมักจะได้คืนเสมอ
เพราะคุณไปนับถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ครอบครัวเนี่ยจะนับถือพระพุทธรูปองค์นี้มาก

เออฉันทำเงินหายสองหมื่น
หาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าไปซุกอยู่ในบ้านตรงไหน
เพื่อนก็อธิษฐานว่าขอให้หนูเจอเงินสองหมื่น
เชื่อไหมว่าโคราชน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วม

ฝันว่ามีคนถ้าวันไหนเครียดมากเนี่ย

มูเตรูก็หนักขนาด
หมอดูทักว่าจะมีผัวเจ็ดคน